คุณผู้ชมมาดูคดีดังที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสักประมาณ สิบเก้า กรกฎาคมปีที่แล้ว
จำกันได้ใช่ไหมคะน้องหญิงที่ตกมาจากรถเทลเลอร์
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้เป็นอุบัติเหตุ
หรือเป็นการฆาตกรรมถามว่าทำไมถึงมีการตั้งคำถามแบบนี้
กลับไปก่อนหน้านี้น้องหญิงไปกับเพื่อนสาวที่ชื่อว่าเป็ด
ไปเที่ยวสถานบันเทิงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วปรากฏว่าผู้ชายที่ชื่ออ๊อฟเนี่ยพาน้องหญิงมาส่งที่บ้าน
แล้วระหว่างทางน้องหญิงตกจากรถเทลเลอร์คันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยก็มีการตั้งคำถามจากญาติจากสังคมว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่มันเป็นการฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุหรือมันคืออะไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีคลิปเสียงหลุดออกมา
ลักษณะคือผู้ชายคนนี้ในออฟเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามที่จะลวนลามน้อง
แล้วน้องขัดขืนแล้วน้องถูกทุบด้วยค้อนหรือเปล่า

เพราะว่ารักษณะของแผลที่ศีรษะของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
น้องหญิงที่ตกลงไปข้างทางเนี่ยคือกำลังดูอยู่ว่า
มันเกิดจากการที่น้องตกลงไปแล้วศีรษะแตก
จนทำให้เสียชีวิตหรือเกิดจากการทุบด้วยของแข็งบนรถ
แล้วทำให้น้องตกลงมาเป็นขั้นตอนต่อไป
เออทีนี้เนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ประเด็นนี้สังคมให้ความสนใจแต่ตำรวจเองก็ต้อง
ดำเนินคดีไปตามหลักฐานที่มันปรากฏ
และสุดท้ายก็ส่งสำนวนให้อายการสั่งฟ้องนะคะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะสารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเป็นสารชั้นต้นได้มีคำสั่งพิพากษาให้
ยกฟ้อง ยกฟ้องนายอ๊อฟกับนางสาวเป็ด อ้าว

เนื่องจากผลชนสูตรศพของฝ่ายโจทย์และฝ่ายจำเลยมีความขัดแย้งกัน
โดยฝ่ายโจทย์ชี้ว่าที่ศีรษะถูกตีด้วยของแข็ง
แต่ฝ่ายจำเลยชี้ว่าเกิดจากอุบัติเหตุ
และฝ่ายโจทย์ก็คือฝ่ายผู้ตายเนี่ยนะคะ
ไม่สามารถนำสืบให้คลายความสงสัยได้
ว่าของแข็งที่ใช้ตีศีรษะของผู้เสียชีวิตคืออะไร
ทีนี้จากข้อมูลผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ผู้ตายเนี่ยก็คือนางสาวนาริการเนี่ย
มีจุดที่สงสัยคือรอยช้ำเป็นแนวยาว
ช่วงเหนือข้อศอกแขนซ้ายแล้วก็หลังมือซ้าย
เชื่อว่าอาจจะเกิดจากการช้ำของเครื่องมือแพทย์
หรือเกิดขึ้นขณะเกิดอุบัติเหตุ
และอีกจุดหนึ่งคือบาดแผลศอกขวาไหล่ขวาสะโพก
นี้แหละที่เถียงกันว่ามันใช่รอยครูดหรือเปล่า
ไม่ใช่รอยขูดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ลักษณะถูกกระแทกตรงไม่มีรอยถลอกหรือครูด
ที่เหมือนอุบัติเหตุจราจรตามท้องถนนทั่วไป
สถาบันนิติเวชวิทยายังระบุด้วยว่า
พบร่องรอยกระโหลกยุบที่ท้ายถอย
หลังศีรษะลักษณะเหมือนโดน
วัตถุทรงกลมกระทบสองครั้งจนเป็นรูปเลขแปดจำได้ใช่ไหมคะ
และรอยกระโหลกแตกเป็นรูปใหญ่แมงมุม
หากอ้างอิงจากตำราการแพทย์ต่างประเทศระบุว่า
เกิดจากการตีด้วยค้อนหรือตกจากที่สูงมาก
ลงมาใส่วัตถุทรงกลมอันนี้
ที่สุดแล้วนะคะวันนี้ศาลก็เลยมีคำสั่งยกฟ้องนะคะ
โดยฝ่ายโจทย์ชี้ว่าจำเลยกักขังหน่วงเหนียว
ขู่เข็นและใช้กำลังประทุษร้ายผู้ตาย
ขณะที่จำเลยขับรถไปที่ปั๊มน้ำมันจำได้ไหม

ผู้ตายเนี่ยสารเห็นว่าผู้ตายย่อมลงจากรถ
และสามารถไปขอความช่วยเหลือได้
เชื่อว่าผู้ตายเนี่ยยินยอมขึ้นรถไปกับ ฝ่ายจำเลยและสามารถ
และตอนนั้นก็สามารถใช้โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือได้
คำถามคือทำไมผู้ตายไม่ใช้
แต่ว่าตอนนั้นเขาก็มีหลักฐานออกมาเหมือนกันนะคะ

เป็ดก็คือคนที่พามาเที่ยวที่ที่ผับที่นครพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าก็ไม่สามารถหาวิธีช่วยได้
เพราะเขาตอบไปว่าตอนนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

นี่เป็นแชทนะคะแชทคือเป็นแชทเก่า
ที่คุยกับเพื่อนที่ชื่อว่าเป็ดที่พาไปเที่ยวอะค่ะ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามคุณพ่อของน้องหญิงผู้ตาย
ก็คือนายสุบินยาวิราช
คุณพ่อบอกว่าสารพิพากษาแบบนี้
มีคำตัดสินแบบนี้ก็ต้องน้อมรับคำพิพากษาของศาล
ส่วนตัวก็ยังคงติดใจในคดีความ
เนื่องจากว่าหากเป็นการกระโดดลงจากรถเทรลเลอร์จริงเนี่ย

แสดงว่าต้องมีแรงจูงใจที่ทำให้ลูกสาวหวาดกลัว
ตัดสินใจกระโดดจากรถเทลเลอร์ซึ่งก็มีความสูงลงมา
ทีนี้มันก็มีหลักฐานเรื่องของคลิปเสียง
และพยานที่บอกว่าน้องเนี่ยถูกลูบขาคุณพ่อบอกนะฮะ
รวมถึงในร้านสถานบันเทิงที่น้องหญิงไปเที่ยว
คุณพ่อยืนยันเลยนะบอกว่าน้องดื่มน้อยมาก
แล้วน้องก็ไม่ได้เมาด้วยฟังเสียงคุณพ่อกันหน่อยค่ะ

แต่ก็น้อมรับคำตัดสินของศาลท่านครับ
ก็ต้องไปต่อครับจะสู้ให้ถึงที่สุดนะครับ

ก็หลายอย่างครับที่ว่าที่สารท่านวินิจฉัยออกมาแล้ว
ไม่ตรงกับความคิดของโดยส่วนตัวผมเองนะครับ
ว่า ผลของการที่ว่า ลูกสาวผมเนี่ยตกจากรถเนี่ย
มีเหตุอะไรจูงใจอะไรให้ลูกผมต้องตกรถ
จู่ เขาจะกระโดดลงจากรถเองได้ยังไง
ถ้าไม่มีอะไรหรือเขาจะทำอะไรอะไรอย่างนี้ฮะ

ผู้ต้องสงสัยเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนี้
มันต้องมีฮะ ตรงนี้มันยังติดใจฮะ
ทีนี้คนที่ยืนข้างคุณพ่อสุบินเนี่ยก็คือคุณอัจฉริยะ
จำได้ใช่ไหมคะมาช่วยเหลือในคดีนี้
คุณอัจฉริยะเองก็บอกว่ายอมรับในคำตัดสินของศาล
แต่ก็ยังมีข้อสงสัยว่าทำไมจึงไม่มีการนำสืบพยาน
ในส่วนของพนักงานสอบสวนกองปราบปราม

ขณะอยู่บนรถอย่างที่คุณตั้งข้อสังเกต
และองค์ประกอบทำไมผู้ตายถึงตกจากรถ
ส่วนของวัตถุพยานที่ทำให้
ที่ทำในการทำร้ายร่างกายก็หาไม่ได้ด้วย
เพราะคดีกว่าที่จะมีการเริ่มต้นสอบสวน

ทีนี้ทนายอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยก็คือ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เป็นทนายความของฝากฝั่งนายอ๊อฟ
บอกว่านายอ๊อฟตอนนี้ยังคงถูกขังตัวไว้

ได้เตรียมหาหลักทรัพย์มายื่นประกันตัวต่อไปนะคะ